เรื่องในพักพลังประชารัฐที่บอกว่ามีการแบ่งแยกเป็นภาค
โดยเฉพาะภาคใต้เขาไปเจาะฐานเสียงภาคใต้เนี่ยได้สสสิบสามที่นั่ง
แต่เอ๊ะเรื่องนี้นี่มีการทวงถามเรื่องตำแหน่งรัฐมนตรีกันด้วย
ฟังอาจารย์สุภาพวิเคราะห์กันหน่อยนะคะ ในขีดเส้นใต้เมืองไทยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้ต้องอัปเดตการเมืองกันเป็นรายวัน
จนกว่าเขาจะตั้งรัฐบาลได้ เพราะว่าคนก็อยากรู้ว่าตกลงเอายังไงกันแน่
นี่เวลาก็ ทอดนานมาแล้วหลายวัน สถานการณ์มาถึงขนาดนี้
มาจ่ออยู่ตรงที่ว่าพรรคพลังประชารัฐ เขามอบหมายให้พลเอกประยุทธ์
นายกรัฐมนตรีเป็นผู้ตัดสินใจ แต่เพียงผู้เดียว
เรื่องรายชื่อ ของคณะรัฐมนตรี ฉะนั้นเมื่อมอบให้พลเอกประยุทธ์
แล้วพลเอกประยุทธ์ไม่พูด การที่จะไปล้วงไปแคะว่าใครได้ตำแหน่งไหนยังไง
ชัดเจนเมื่อไหร่นั้นยากครับ ต้องรอ ต้องอดทนรอ
เพียงแต่ว่า หลักๆก็จะบอกได้ว่าในพรรคร่วมเนี่ยคงไม่มีปัญหา
รายชื่อที่เขาส่งมาตำแหน่งที่เขาได้โคต้าอยู่
ไม่น่าจะมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นประชาธิปัตย์ ภูมิใจไทย
หรือชาติไทยพัฒนา ที่ยังมีปัญหาอยู่บ้าง
ก็ในพรรค พลังประชารัฐ ถึงแม้ว่า ปากจะบอกว่าไม่มีการต่อรอง
แต่การเมืองแบบนี้หน้าฉากกับหลังฉาก หนังคนละม้วนกันครับ
หน้าฉากกับหน้าหลังฉากไม่เหมือนกันแต่เอาเถอะ เมื่อพยายามจะสื่อสารทำความเข้าใจว่า
ไม่เรื่องมากไม่ต่อรอง ถ้าเชื่อตามนั้นก็ก็สบายใจครับ
แต่ว่า การเมืองก็เป็นอย่างนี้ ในช่วงของการตั้งรัฐบาลทุกสมัยเหมือนกันหมด
ยิ่งเวลาทอดนานไปเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้กลุ่มต่างๆตั้งหลักคิด และตั้งหลักต่อรอง
วันก่อนกลุ่มอีสาน ตอนล่าง เขาบอกเขาหาสอสอมาได้ตั้งสิบ สิบกว่าคน
แล้ว แล้วเขาไม่มีตำแหน่งรัฐมนตรี เลยแม้แต่คนเดียว คุณเอกราชช่างเหลาก็ออกมา
ยังไม่รู้ว่าจะลงเอยยังไง เมื่อวานนี้ กลุ่มภาคใต้ กลุ่มภาคใต้ สิบสามคน
มีพลเอกพันเอกสุชาติจันทรโชติกุลเป็นหัวแถว ที่จริงพันเอกสุชาติก็คือ เพื่อนโรงเรียนนายร้อย
มาด้วยกันกับพลเอกประยุทธ์นี่แหละ เขาบอกว่าสิบสามจังหวัดภาคใต้ไม่มีรัฐมนตรีเลย
ในขณะที่พรรคภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ มีรัฐมนตรีอยู่ในจังหวัดภาคใต้
ฉะนั้นการจะขับเคลื่อนนโยบายการจะสร้างฐานทางการเมืองสองพรรคนั้น
เขาจะทำงานได้ดีกว่าได้เปรียบกว่าเพราะมีตัวแทนเป็นรัฐมนตรี
แต่ว่าพลังประชารัฐไม่มีเลย เขาก็ก็เรียกร้อง เมื่อวานนี้ก็ตั้งกลุ่มเรียกร้องกัน
พอเช้าวันนี้ ใครจะไปติดต่อจะไปพูดคุยอะไรกับใครกันไม่รู้
แต่เขาบอกว่าเข้าใจผิดกันเขาไม่ได้เรียกร้องการเมืองก็เป็นอย่างนี้ครับ
แม้กระทั่งในกลุ่มสามมิตรเอง คุณสมศักดิ์บอกว่าไม่ได้เรียกร้องอะไรกับใคร
พร้อมจะปฏิบัติตามเงื่อนไขก็ถือว่า นี่เป็นเรื่องเป็นเรื่องธรรมดาของการเมือง
เป็นเรื่องธรรมดาของการเมือง มาเรื่องอีกเรื่องหนึ่งว่า
อย่าประมาทพักเล็กสองเสียงของคุณดำรงพิเดช
คุณดำรงพิเดช เขาอธิบายชัดเจนนะครับ
ผมว่าควรจะทำความเข้าใจว่าคุณดำรงพิเดชไม่ได้ตีรวน
เขาไม่ต้องการตำแหน่งรัฐมนตรี เดิมเนี่ย ที่ไปตกลงกับพรรคพลังประชารัฐไว้
ก็คือว่าคิดว่าพรรคพลังประชารัฐ จะไปนั่งบริหารกระทรวงทรัพยากรแห่งชาติ
แล้วเขาจะขันอาสาไปทำงานให้ในตำแหน่งอะไรก็ได้
ผู้ช่วยรัฐมนตรีหรือที่ปรึกษาขอให้มีอำนาจหน้าที่
ในการที่จะไปทำงานให้เพราะเขาหาเสียงกับประชาชนมา
แล้วคนไปเลือกตั้งเขาแสนกว่าเสียงเพราะอยากให้ดำรงพิเดช
ไปดำเนินการจัดการเรื่องปัญหาเรื่องทวงคืนผืนป่า
คนก็เห็นฝีไม้ลายมือเห็นความเอาจริงแต่มาวันหนึ่งปรากฏว่า
กระทรวงทรัพยากรไปอยู่กับพรรคชาติไทยพัฒนามีคุณวราวุฒิ มานั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการ
คุณดำรงพิเดช เขาจะถูกจับไปเห็นว่าจะเอาไปไว้เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรม
ซึ่งคุณดำรงพิเดชบอกว่าผมจะไปได้ยังไงผมไม่รู้เรื่อง ต้องการจะไปทำงานที่ถนัด
เมื่อไม่ได้ทำ ก็ถอยออกมา เป็นฝ่ายค้านอิสระถอนตัวมาจากพรรคร่วมรัฐบาล
มีข่าวว่าตอนนี้ก็มีคนจะไปส่งคนไปคุยกับคุณดำรงพิเดชแต่คุณดำรงพิเดชบอกว่าไม่ต้องคุย
เพราะว่าเป้าหมายชัดเจนคืออยากเข้ามาทำงานอ้าวสองร้อยห้าสิบสี่เสียง ถ้าคุณดำรงพิเดชถอยออกมาก็เหลือสองร้อย
แต่ว่า คุณชัชวาลคงอุดม ซึ่งมีแนวโน้มตอนแรกว่า จะมาสนับสนุนเป็นแนวทางเดียวกับคุณดำรงพิเดชจะเกิดอะไรขึ้นยังไงไม่รู้ครับ
วันนี้คุณชัชวาลคงอุดม ก็บอกว่าไม่เกี่ยว ยังคงยืนหยัดที่จะสนับสนุนรัฐบาลต่อไป
ว่าไปเถอะครับนี่เรื่องการเมืองมาอัปเดตให้ฟังแต่ว่านึกถึงคุณดำรงพิเดช
ที่เขามุ่งมั่นเรื่องทวงคืนผืนป่า วันนี้เห็นข่าวหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่ง
เห็นแล้วสะท้อนใจเลยครับ จับพันคดีรุกป่าไม่คืบ ฉลามขาวโวย ดองเข็ม
จำได้ไหมครับว่าในช่วงตั้งแต่ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาที่มีการยึดอำนาจเนี่ย
คอสชเขาเอาจริงเอาจังกับการบุกรุกป่ามาก ส่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปจับเรื่องป่า
ไม่เว้นแต่ละวันในช่วงนั้นที่นั่นที่นี่เจอกันหมดเป็นข่าวทุกวัน
แล้วมาถึงวันนี้ผ่านไปแล้ว สี่ห้า ปี เราไม่ได้ยินเลยนะครับว่าที่ไปจับมา
จับมามีที่ไหนบ้างที่มีความผิดมีที่ไหนบ้างที่โดนยึดมาแล้วโดยสมบูรณ์
ชุดปฏิบัติการพิเศษเขาเรียกว่าฉลามขาวของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งกระทรวงทรัพย์เนี่ย เขาบอกว่า
กรมเนี่ยได้ดำเนินการตรวจสอบสถานะคดีในพื้นที่ป่าชายเลนในความรับผิดชอบ ของสำนักงานบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลชายฝั่ง
โดยเฉพาะ ย่านแถวระยองจันทบุรีตราด
ปรากฏว่าจากการลงพื้นที่ที่จันทบุรี
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ชุดปฏิบัติการพิเศษฉลามขาวเข้าไปจับกลุ่มเดินคดีมากที่สุดตั้งแต่ปี ห้าเก้า
จนถึงปัจจุบัน คดีที่ได้การจับกุมไม่มีความคืบหน้าเลย
ร้านอาหารรีสอร์ทยังทำนากุ้งที่ถูกจับกุมดำเนินคดีบุกลุกป่าชายเลนเนี่ย
ทั้งหมดเนี่ยสิบ สามสิบสี่ราย

แล้วส่วนใหญ่อยู่ในชั้นพนักงานสอบสวน
ขณะเดียวกันร้านที่ถูกสั่งที่ถูกจับเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารรีสอร์ท
ที่ทำผิดกฎหมายก็ยังคงทำอยู่เหมือนเดิม
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นท่านดูสิฮะ

ได้ทำการสอบถามทั้งวาจาและส่งเอกสาร
ถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจ ว่าคดีมีความคืบหน้า
ไปถึงไหน เพราะไม่สบายใจที่รีสอร์ทร้านอาหารที่ถูกจับกุมดำเนินคดีไปแล้ว
ยังเปิดให้บริการอยู่ยังไม่มีการโฆษณาให้ประชาชนไปใช้บริการ
ปรากฏว่าไม่ได้รับคำตอบใดๆจากพนักงานสอบสวน
ก็ทำเรื่องไปถึงอายการสูงสุดเพื่อให้ติดตามคดีอีกทางหนึ่ง
เพราะยังไม่มีหลายพื้นที่ที่เป็นป่าชายเลน ก็ไปติดตามตรวจสอบสถานะคดี
อย่างเช่นที่พังงาภูเก็ต ปรากฏว่า ไม่มีการดำเนินการใดๆทางกฎหมาย
นี่ ท่านบอกว่าเราพยายามจับกลุ่มดำเนินคดีผู้ทำผิดกฎหมาย
แต่อำนาจในการติดตามคดีไม่ใช่อำนาจโดยตรงของเรา
สิ่งที่ทำได้คือจับกลุ่มส่งบันทึกจับกลุ่มไปให้พนักงานสอบสวน
แล้วก็ทวงถามผู้เกี่ยวข้องทำมากกว่านี้ไม่ได้
ขณะที่ จับกลุ่มโดนดองไว้เหมือนรอเวลาเปลี่ยนรัฐบาลใหม่

นี่ โอ้โห คุณชีวภาพชีวธรรม ผู้อำนวยการสำนักงานป้องกัน
รักษาป่าและควบคุมไฟป่า ก็บอกการติดตามคดีค่อนข้างมี
ปัญหาใช้ระยะเวลานานเพราะคดีของกรมป่าไม้ที่จับกลุ่ม
ไม่มีความคืบหน้าเป็นร้อยร้อยคดีทั่วประเทศ ท่านเห็น
ไหมครับ ว่าสิ่งที่คนตื่นเต้นดีอกดีใจกันในช่วงที่ มี
การยึดอำนาจใหม่ว่าทวงคืนผืนป่ายึดที่นั่นที่นี่
สุดท้ายขึ้นมา ก็ไปดองเข็มไว้อย่างนี้ ก็แปลว่าไม่มี
ความจริงใจ ไม่มีความจริงใจและไม่เอาไม่เอาใจใส่
จริงไม่เอาจริง คิดถึงคุณดำรงพิเดช ที่บอกว่า ถ้า
เข้าไปแล้วทำงานไม่ได้ ไม่ทำดีกว่า ก็เอาเรื่องนี้มา
โยงให้ดูว่า นี่คือเหตุผลหนึ่งที่ดำรงพิเดชบอก
ว่า เขาทำงานไม่ได้ถ้าไม่ได้ทำงานที่เขาถนัดและ
นี่คือ ขีดเส้นใต้ของวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำ
ชิญครับ ครับเริ่มต้นสัปดาห์มาการเมืองก็ร้อนแรงแล้ว
ต้องจับตามองทั้งอาทิตย์เลยนะอาจารย์นะครับ นะครับ ครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะครับ
ขีดเส้นใต้เมืองไทยมาขีดเรื่องการเมืองให้เรา
ติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับ